เอาล่ะคุณผู้ชมคะใครคิดถึงคุณป้าถูกรถกันบ้าง
คือหลังเนี่ยพอเราอ่านเรื่องของการจอดรถขวางกัน
ขวางหน้าบ้านขวางรถคนอื่นเนี่ยหลายคนก็จะต้องพูดถึงคุณป้าทุบรถ
เมื่อวานนี้พี่ก๊อฟเพิ่งเล่าไปว่าตกลงศาลพระขนงเนี่ยตัดสินแล้ว
ให้จำคุกคู่กรณีที่มาจอดรถขวางหน้าบ้านคุณป้าเนี่ยนะคะ
คือจำคุก สิบห้า วัน ปรับอีก ห้าพัน บาท
แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี
วันนี้ไปฟังความรู้สึกของคุณป้าทั้งสองท่านกันหน่อยนะคะ
คุ้นหน้าค่าตากันดีล่ะช่วงนั้นนี่โอ้โหหลายคนตามกันยุบยับเลยนะคะ
นางสาวบุญศรีแสงโยตรการแล้วก็นางสาวรัตนชัดแสงโยตรการค่ะ
สองพี่น้องนะคะฉายาที่ชาวบ้านทุกคนคุณผู้ชมให้กันก็คือคุณป้าทุบรถนี่แหละ
ก็เปิดบ้านออกมาเล่าความรู้สึกให้กับสื่อฟังนะคะ
โดยบอกว่าพอใจกับผลการตัดสินของศาลแล้วก็เชื่อว่าเหมาะสมแล้วค่ะ
ตอนนี้โล่งใจขึ้นว่าประชาชนจะได้รับการคุ้มครองเรื่องของสิทธิจริง
ซึ่งคดีนี้คุณป้าบอกว่ามันเป็นคดีตัวอย่างเลยนะ ให้ประชาชนหลายคนได้รู้เรื่องของการละเมิดสิทธิ์คนอื่นได้เป็นอย่างดี
นางสาวบุญศรีบอกว่าปัจจุบันตลาดรอบข้างเนี่ยปิดไปแล้วล่ะ
สภาพแวดล้อมโดยรอบบ้านก็เริ่มจะกลับคืนสู่สภาพปกติแล้ว
ตัวเธอเองก็ได้พักผ่อนแบบเต็มอิ่มมากขึ้นเพราะว่าความสงบเนี่ยมันกลับคืนมา
แต่ก็ยังคงไม่สบายใจกับตลาดตรงข้ามหน้าบ้านที่ยังเปิดขายของอยู่นะคะ
แต่ก็เพิ่งจะปิดไปได้เมื่อ สองสาม วันที่แล้ว และติดป้ายประกาศว่าจะมีการปรับปรุงพื้นที่ชั่วคราว และจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง
ถือเป็นการยั่วยุและไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ทั้งนั้นที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยศาลมีคำสั่งแล้วด้วยนะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลด้วย เลยรู้สึกว่านี่เป็นการไม่เคารพกฎกติกาหรือเปล่า
เธอก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่รัฐทราบถึงปัญหานี้แล้วนะคะ
การคุ้มครองนะคะเรื่องสิทธิของประชาชนเช่นเดียวกันนะคะ
ว่า คดีนี้ก็ยังเป็นคดีที่ เป็นคดีตัวอย่างให้กับประชาชน
ได้รับทราบว่าการไปละเมิดสิทธิ์ของ ประชาชนท่านอื่น
มันก็สร้างความเดือดร้อนให้เขา
เมื่อสารมีคำพิพากษาก็จะได้เห็นว่า
สิทธิ์ของแต่ละคนมันมีความสำคัญ
ที่จะต้อง ไม่ไปละเมิด
เราพอใจกับการลงโทษนี้ไหมครับสิบห้าวัน
ก็ท่านพิจารณาแล้วก็คิดว่าเป็นความเหมาะสมแล้วนะคะ
แต่ว่าก็สิ่งที่ได้มาก็คือทำให้สังคมได้รับทราบ
ว่าสิทธิของแต่ละคนนั้นไม่ควรไปละเมิดนะคะ

ส่วนวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะคะศาลก็ได้นัดให้ผู้ก่อเหตุถูกรถทั้งสองคนไปฟังคำพิพากษา
กรณีนายทุนและผู้ประกอบการร้องขอให้กรุงเทพมหานครแก้กฎหมาย
ทั้งข้อบรรยัติกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งมีผลต่อพื้นที่อนุรักษ์โดยรอบสวนหลวงรเก้า
เนื่องจากนายทุนมีความประสงค์จะปรับและสร้างอาคารตึกสูงแบบไม่มีกำหนดในพื้นที่ดังกล่าว ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
ส่วนประเด็นที่พนักงานอัยการศาลจังหวัดพระโขนงยื่นฟ้องในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
นะคะก็กรณีที่คุณป้าทั้งสองท่านเนี่ยเอาขวานเอาจอบเอาเหล็กยาวไปทุบทำลายรถยนต์ของคู่กรณีเนี่ย เรื่องนี้ทางทนายเป็นผู้ดูแลคดีอยู่
ศาลก็จะนัดสืบพยานโจทย์นัดแรก เจ็ด มีนาคมปีหน้า
ก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าก็กังวลแหละแต่ว่าคุณป้าก็เคยบอกแล้วนะว่ากล้าทำก็กล้ารับก็จะสู้ให้ถึงที่สุดละค่ะ